เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
มีเหตุยิงกันเสียชีวิตที่บริเวณลานจอดรถ
ตรงนี้ฮะอยู่ด้านหลังร้านปอกุ้งเผาย่านปิ่นเกล้า นะครับ ค่ะ
ตรงนี้แถวถนนบรมราชชนนีขาออกนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ชื่อนายดำรงทวีเขตอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้นะฮะมีอาชีพเป็นพ่อค้าผลไม้นะครับ
เขาขายของอยู่ที่ซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยา
ซึ่งอยู่ข้างกับจุดเกิดเหตุเที่ยงคืนครึ่งคืนที่ผ่านมา
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
สอนอบังยี่ขันก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
นายดำรงผู้ตายเนี่ยอยู่ในสภาพนอนหงายอยู่นะฮะ
สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว นุ่งกางเกงยีนขายาวใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกโม่ยังไม่ทราบขนาดเข้าหน้าอกสองนัด
ที่เกิดเหตุไม่มีปลอกกระสุนปืนนะฮะไม่มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะครับ
นี่ครับนายดำรงพ่อค้าผลไม้วัยสี่สิบเก้าปี
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆแล้วไปสอบ พยานแวดล้อมนะฮะ
พยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายดำรงผู้ตายเขามาดื่มสังสรรค์ที่ร้านปอกุ้งเผา
หลังจากนั้นก็ได้เจอกับรุ่นน้อง
ซึ่งอายุประมาณสามสิบห้าปีนะเป็นผู้ชาย
ลักษณะเหมือนกับเป็นอริเก่ากันนะอาจจะเคย
มีปัญหาขัดแย้งอะไรกันบางเรื่องแต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับ
ตอนนั้นน่ะฝ่ายของมือปืนเนี่ยออกจาก
ร้านไปนะฮะเหมือนกับขี่จักรยานยนต์ออกไป คนที่เห็น
เหตุการณ์บอกว่าผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์ออกไป
แล้วย้อนกลับมาแต่ตอนที่กลับมาเนี่ยคือร้านเลิกค่ะ
แล้ว ลักษณะคือตั้งใจมาดักรอผู้ตาย
เหมือนกับต้องการเคลียร์ปัญหาอะไรกันนะฮะก็ไปเจอกัน
จุดที่เป็นลานจอดรถนะครับแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง
ฝ่ายของคนก่อเหตุชักปืนขึ้นมาแล้ว
ยิงใส่นายดำรงทันทีนะครับ หลังจากนั้นก็
ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ผู้ที่เขาอยู่
แถวนั้นนะฮะพยานแวดล้อมบอกว่าเห็นขี่หลบหนีไปเนี่ยจักรยานยนต์ของคนร้ายนะฮะที่ยิงเขาเนี่ย ไปทางถนนบรมราชชนนีขาออกนะครับ ล่าสุดครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้พนักงานสอบสวนสนบังยี่ขัน
นี่ฮะสามารถรู้ชื่อแล้ว นะว่าเป็นใครเพราะว่าไป ใช่ค่ะ
ได้กล้องวงจรปิด ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญ จนทำให้รู้ว่ามือยิงเนี่ย
ชื่อนายภูลพลสวัสดิ์นามสกุลสำเภาทองชื่อเล่นชื่ออาร์ต
นี่ฮะอายุสามสิบหกปีเป็นชาวเพชรชบุรีนะครับ
ก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับเรียบร้อยนะฮะ ศาลก็อนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
นี่ฮะ ตอนนี้ล่าสุดมีรายงานว่าตามจับตามคุมตัวได้แล้ว ใช่ค่ะ
ไปเจอตัวแถวนนทบุรีนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับ
วันนี้ได้ไปคุยกับครอบครัวของนายดำรงที่เสียชีวิตนะครับ คือก็ไปรับศพกันที่โรงพยาบาลนะฮะ
วันนี้ที่นิติเวชโรงพยาบาลสุริราชนะครับ ก็บอกสั้นๆแค่ว่าเดี๋ยวจะนำศพของนายดำรงกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่จังหวัดชัยนาทที่บ้านเกิด
นี่นะฮะก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้ากันอยู่นะครับเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันเหลือเกิน
คุณครินได้คุยกับเพื่อนของนายดำรงนะครับเขาก็บอกว่านายดำรงเนี่ย ขอยืนยันนะครับว่าเขาเป็นคนดี
ทีแรกเนี่ยมีข่าวมาว่าไปมีปัญหากับคู่อริรุ่นน้องเคลียร์กันไม่ลงตัวเนี่ย
เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในบ่อนพนันหรือเปล่านะหรือมีปัญหาแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ
เพื่อนของนายดำรงบอกว่าขอแก้ข่าวหน่อยนะขอยืนยันให้ชัดเจนนะครับว่า
ผู้ตายไม่มีนิสัยติดการพนันไม่ได้ทำงานในบ่อนพนันด้วย
หลังจากที่มีข่าวมาแบบนี้รวมทั้งนายดำรงไม่ได้มีนิสัยใจร้อน
ไม่ได้ชอบมีเรื่องกับใครด้วย ยืนยันว่าตลอดเวลาที่รู้จักกันมานะครับ
นายดำรงไม่เคยเอาปัญหาอะไรมาปรึกษาเลย แต่รายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรเนี่ย
เรื่องนี้ทางครอบครัวบอกว่าไม่ขอพูดถึงไม่ขอเปิดเผย
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดที่อยู่ใกล้กับร้านปอกุ้งเผาสาขาปิ่นเกล้านะฮะ

นายดำรงเองเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะมาขายของที่นี่มากนัก
แม้ว่าจะเป็นพ่อค้าผลไม้ในซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาซึ่งอยู่ข้างๆลานจอดรถร้านที่เกิดเหตุ
ส่วนใหญ่น้องภรรยาของเขาเนี่ยจะเป็นคนมาขายนะ แต่ก็ความจริงเนี่ยเอาจริงๆคือเลิกขายไปหลายปีแล้วนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็เพิ่งทราบข่าวเมื่อช่วงเช้านะครับว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเที่ยงคืนครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
ว่ามีการยิงกันแถวนี้นะฮะ เรื่องคดีความตำรวจมุ่งปมความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวนะครับ
แต่ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดนะครับแต่ก็มีรายงานว่าข้อมูลเชิงลึกเนี่ย
อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับบ่อนการพนันลอยฟ้าหรือเปล่านะตรงนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวให้จับผู้ต้องหาให้ได้ก่อน

ล่าสุดนะฮะหลังจากสอนอบางยี่ขันนะครับ
ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับสำหรับผู้ก่อเหตุนะฮะ
ที่ชื่อว่านายภูพลสวัสดิ์สัมเภาทองหรือในอาร์ต
วัยสามสิบหกปีจับได้ที่นนทบุรี เดี๋ยวรอการแถลงข่าววันพรุ่งนี้นะฮะ
นะคะก็ด้วยสถานที่เกิดเหตุเป็นสถานที่ที่มีกล้องวงจรปิดค่อนข้างเยอะ
ก็เลยได้ภาพมาเป็นหลักฐานสำคัญนำมาซึ่งการจับตัวคนร้ายด้วยนะคะ